ดาวเรืองดอกไม้มงคลที่นิยมในทุกเทศกาลก็ว่าได้นะคะ
ขายได้อย่างไรปลูกแบบไหนเดี๋ยวเล่าให้คุณผู้ชมฟังค่ะ
จริงอย่างที่คุณชิสาบอกขายได้ทุกเทศกาล

ผมว่าถ้าถึงเวลาเลือกตั้งจริงไอ้ดาวเรืองพวกนี้จะขายดีดี
จริง ต้องมาต้องมานะคะสวนแห่งนี้คือสวนดอกดาวเรืองคุณยาย
คุณยายหัวเหงียนถินะคะและคุณตายลานผามวัน
ทั้งสองเนี่ยเป็นเกษตรกรชาวบ้านดอนโมง อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะคะ
ก็ทำอาชีพเกษตรกรนี่แหละก็เลี้ยงชีวิตเลี้ยงตัวเองมานะคะ
ลูกพืชผักสวนครัวแล้วก็ปลูกดอกดาวเรืองเนี่ยแซมมาด้วย
เนี่ยค่ะมาเป็นแปลงแบบนี้นะคะเพราะว่าดอกดาวเรืองเนี่ยเป็นสัญลักษณ์แห่งความเจริญรุ่งเรือง
ปีใหม่ปีใหม่ก็ปลูกตุ๊ดจีนก็ฮอตเหลือเกิน
แล้วคนไหว้พระไหว้เทพไหว้เจ้าก็ใช้ดาวเรืองทั้งนั้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยขายได้ตลอดทั้งปีนะคะซึ่งคุณตาคุณยายจะขายดาวเรืองอยู่สองรูปแบบนะ
ในช่วงปกติเนี่ยก็จะเก็บขายขายส่งร้านดอกไม้อะดอกละห้าสิบสตางค์ถึงหนึ่งบาทแล้วแต่ขนาดเล็กขนาดใหญ่เนาะ
แต่ในช่วงตรุษจีนและปีใหม่เนี่ยก็จะปรับรูปแบบขายมาเป็นลักษณะขายทั้งต้นน่ะ ใส่กระถางมาเลยค่ะ
ขายราคา แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทตามขนาดเช่นกัน นะคะทำให้ ช่วงนี้ มีพ่อค้า แม่ค้าคนกลางมาสั่งออเดอร์รับซื้อไปขายกันแบบไม่อั้น ไม่ มาส่งนี่ เขาสั่ง ออเดอร์เหรอ
มีรายได้เดือนละเป็นแสน ตอนนี้เป็นอาชีพสร้างรายได้ที่แบบโอ้โหเรียกได้ว่าเงินสะพัด โอ้โห
แล้วดูแกขนเข้าไปในรถเนี่ยโอ้โหเต็มเลย
นี่ค่ะแล้วก็เอาไปขายตามตลาด

แล้วคุณยายบอกด้วยว่าเฮ้ยใครอยากปลูกก็ปลูกเลยมันไม่ยาก

อย่างคุณยายเนี่ยก็ไปซื้อเมล็ดพันธุ์มาจากภาคเหนือ

แล้วก็นำมาเพาะกล้าใช้เวลาประมาณยี่สิบวันแล้วก็ไปปลูกลงดิน

ส่วนพื้นที่นะคุณชนะคุณไม่ต้องใช้ที่ดินเยอะ

มีแค่กระถางเล็กคุณก็ปลูกได้แล้ว
แล้วยิ่งอากาศหนาวแบบนี้นะ
ผลผลิตยิ่งดีดอกยิ่งสวย
เออคุณยายเลยฝากถามคุณชนะ
ว่า สนใจไปขายดอกดาวเรืองกับยายไหม

เออติดต่อคุณยายเขาได้เลยอยู่ที่นครพนม
ได้เลยคุณยายเดี๋ยวรอดูทางนี้ก่อน
ถ้าเขาไม่ไม่โอเคกับเราไม่ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นไง

ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้เซ็นปุ๊บเนี่ยเตรียมที่ไว้เลย

ค่ะ มีที่ยัง

คุณปู่แล้วเป็นไง
ไม่ขึ้น งั้นไม่ต้องทำ
ดูแล้วไม่น่ารุ่งเพราะว่าดิฉันก็ผูกไม่ขึ้นเหมือนกัน

เทคนิค ทักษะอะไรหลายๆอย่างเออ
แต่คุณตาคุณยายท่านนี้ก็ทำให้ดูแล้วว่า
ประสบความสำเร็จได้จริงจากการที่เริ่มต้นเล็กน้อยนี่แหละ